อีกหนึ่งเหตุการณ์สลดใจมากคุณผู้ชม
หนุ่มใหญ่คนหนึ่งนะฮะพิการทางสายตาคือตาบอดข้างหนึ่ง
เอาข้าวจากบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยเอาไปให้แม่แต่ว่าต้องว่ายน้ำข้ามคลองไป
แม่บอกว่าแม่ห้ามแล้วว่าไม่ต้องไม่เป็นไรแม่เป็นห่วง
สุดท้ายจมน้ำต่อหน้าแม่เลยครับ
จมน้ำต่อหน้าแม่คุณผู้ชมแม่นั่งอยู่ชานบ้าน
ห้ามลูกไม่ให้ว่ายน้ำมาแต่ลูกยังคงไหว้ไป
สุดท้ายข้าวไม่ถึงมือแม่นะครับ
ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่ชาวบ้านแล้วก็กู้ชีพ
อบตดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
ช่วยกันค้นหาร่างนายเจริญจันทวงอายุห้าสิบเจ็ดปี
ศูนย์หายจมไปในน้ำในคลองส่งน้ำ นะคลองส่งน้ำศรีจุฬาครับ
มีความลึกเกือบสองเมตรทุกคนพยายามช่วยแล้วค้นหาแล้ว
ก็ค้นหาอยู่ครึ่งชั่วโมงพบร่างของนายเจริญเสียชีวิตครับ
นำศพขึ้นมาบนฝั่งมีแม่นี่แหละครับ
ในจุนจันทรวงครับอายุเจ็ดสิบสามปี
นางจุนนะฮะอายุเจ็ดสิบสามเฝ้ารอร่างของลูกชายอยู่บนบ้าน
เขาบอกว่าโอ้โหเป็นภาพที่น่าเวทนามาก
คือจมต่อหน้าแม่ครับ
นางจุนแม่ของผู้ตายเนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยพิการทางสายตาคือตาบอดข้างหนึ่ง
ขณะที่เกิดเหตุเนี่ยก็คุณแม่นั่งอยู่ชานบ้าน
ลูกชายตะโกนเรียกแม่แม่เนี่ยจะเอาข้าวข้ามไปให้
ตนก็บอกว่าไม่ต้องว่ายน้ำมาเพราะเกรงว่าจะอันตราย
แต่ลูกไม่ยอมฟังพร้อมยืนยันเดี๋ยวจะว่ายน้ำข้ามฝั่งเอาข้าวไปให้
เนื่องจากว่าต้องการนำอาหารซึ่งเอามาจากบ้านเพื่อนเอาไปให้แม่
ส่วนลูกชายเนี่ยว่ายน้ำมาไม่ไหวครับ
คาดว่าอาจจะมีการดื่มสุรามาบ้างอาจจะเมาบ้าง
ลูกชายออกจากบ้านไปตั้งแต่เมื่อเช้ามืดนะฮะแล้วก็เพิ่งกลับมานะครับ

ในน้ำไปทำไม โอ้ยจะข้ามฝั่งมานี่
ก็อาจจะไปกินเหล้าบ้านเพื่อนมาเอาอาหารมาฝากแม่คือ
คือลักษณะของบ้านนี้ต้องต้องว่ายน้ำข้ามฝั่งไปมา
ก็เลยแบบเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา